วันนี้จดหมายที่เสียแป้งส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีก็ได้รับการเปิดเผยเรียบร้อยแล้วนะฮะ

จากว่าที่ร้อยตีท่านนายกองตรีดรธนกิจจิตอารีรัตน์นะฮะ
ก็ยื่นข้อเรียกร้องด้วยลายมือตัวเองเอาไว้เจ็ดข้อ

ก็เอ่ยชื่อถึงทั้งในส่วนขององค์กรนะหรือว่าตัวบุคคล

หลักก็นอกจากเรียกร้องให้กับคนอื่นแล้วก็เรียกร้องให้ตัวเองด้วย

นี่โดยเฉพาะบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการประกันตัว
แล้วก็บอกว่าในคดีของตัวเองเนี่ย
มีคนที่เป็นลูกพี่ของอายการบอ
เรียกเงินห้าแสนแต่ไม่ให้ ก็เลยโดนฟ้องคนเดียว

เดี๋ยวเขาจะตรวจสอบดำเนินการตามขั้นตอนต่อนะฮะ
แต่วันนี้ผมได้คุยกับสองท่านนะครับในเปิดปากกับภาคภูมิ

ที่ไทยรัฐทีวีนะฮะอ่า
นี่ท่านนี้คือดาบตำรวจชัยวัดเซ่งนุ้ยแต่ชาวบ้านเรียกจ่าดำ

แต่เป็นคนพัทธลุงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้มาเป็นสจอยู่ที่ตรังนะครับ
มาหลายโอ้โหมาเป็นเวลาหลายปี

นี่แกจับมาแล้วนะฮะ แล้วก็รู้จักเสียแป้งบอกรู้จักเสียแป้งนะฮะนี่
วันนี้ผมก็เลยเชิญมาพูดคุยด้วยพร้อมกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
อายการอาวุโสสำนักงานการ สอบสวนของ สำนักงาน อัยการ สูงสุด นะครับ ตำรวจชุดสืบสวน ตำรวจชุดอีฮิว
คือทาง คุณชัยวัฒน์เนี่ยบอกว่าที่เสียแป้งส่งจดหมายร้องเรียนเรียกร้องขอความเป็นธรรมไปถึงนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้ มองว่าแสดงว่าในแป้งเนี่ยต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม
แต่ขอย้อนถามกลับว่าแล้วสิ่งที่แป้งเคยทำในพื้นที่เนี่ยมันเป็นธรรมกับคนอื่นไหม
อย่าคิดว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเป็นบุญคุณเพื่อหวังให้เขามาช่วยในภายหลัง
อันนี้น่าจะหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า นี่ ค่ะ
จาดำยังบอกว่าการคบกับนายเนี่ยมันก็เหมือนกับถูกเสือกอด
นายเนี่ยก็หมายถึงตำรวจหรือว่าคนมีสีอะคือเราไปคบกับเขาเนี่ยนะ
โดยเฉพาะเราทำธุรกิจวงการสีเทาเนี่ยมันก็เหมือนกับมีทั้งผลดีผลเสีย
มันเหมือนกับเราถูกเสือกอดอยู่ มันไม่ใช่พ่อแม่กอด
คือมันก็จะหวั่น เสือพร้อมจะตะปบเราเมื่อไหร่ก็ได้
แบบไอ้ที่กำลังสวมกอดอยู่เนี่ย ยกขึ้นมาตะปบพุบขึ้นมาเนี่ย ตอนไหนก็ได้
แล้วจ่าดำก็ยังวิเคราะห์นะฮะว่าสิ่งที่เสียแป้งพูดออกมาในคลิปเนี่ย
มันคล้ายกับสำนวนที่บอกว่าตอนดีใช้ทำไมตอนไข้ไม่รักษา
มันทำให้เกิดเหตุการณ์เขาถูกจับถูกฟ้องอยู่คนเดียวแล้วก็ติดคุกอยู่คนเดียว
คาดว่าแป้งเนี่ยหวังว่าให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยช่วย
ต้องรับผิดชอบร่วมกับเขาด้วย ซึ่งสิ่งที่เสียแป้งสะท้อนออกมา
ก็ต้องวิเคราะห์ในมุมมองของคนอื่นด้วยไม่ใช่แป้งเนี่ย
จะมองในมุมของแป้งคนเดียว อันนี้จ่าดำเขาพูดไว้นะฮะ
แล้วก็ยังบอกว่าหากคดีของแป้งเนี่ยไปถึงชั้นศาลดีกา
แล้วสารดีกาตัดสินแป้งคงยังไม่คิดหนี
แต่นี่เห็นว่าคงเป็นสารชั้นต้น ก็เลยสบโอกาส
ถ้าสารตัดสินท่านดีกาแล้วนะ เจ้าแป้งยังไม่หนี
เพราะมันดิกาแล้วเนี่ยอาจารย์มันไม่มีอะไรต่อรองแล้ว
แต่นี่มันอยู่ทอนอยู่ ยังอยู่ทอนอยู่
อยู่ระหว่างอุทธรณ์ อยู่ระหว่างอุทธรณ์อยู่อยู่ระหว่างอุทธรณ์อยู่เพราะน่าจะมีสิทธิ์รอดไหมถ้าถ้ามีใครเชื่อฉันมั่งให้

แต่ความยุติธรรมไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่า
เขาคิดว่าเขาไม่ได้จบกฎหมายเนี่ยโอเค
แฟนก็จบกฎหมายจริงนะแฟนก็จริง
ในเรื่องการเรียนรู้เหมือนกับอาจารย์ก็ไม่ใช่อย่างนั้น

เขาน่าจะมีมีมีทางรอดไหมถ้าออกมา ทวงความ ยุติธรรมคือถ้าออกมา ทวงความยุติธรรม ขณะที่อาจารย์ปรเม
นะครับบอกว่าการที่หนีเรือนจำออกมา
อ่าคือถ้าจะมาเรียกร้องความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้

แต่ในหลักปฏิบัติแล้วเนี่ยมันคงไม่ใช่อย่างนั้น
คือสารอุทธรณ์หรือสารดีกาเนี่ยเขาจะพิจารณาเฉพาะสิ่งที่ปรากฏ
ในสำนวนจากศาลชั้นต้น เขาไม่เอานอกสำนวนเข้าไปใส่แต่ถ้า
ถามผมทำไมแป้งเขาคิดอย่างนี้ผมว่าอาจจะมีคนแนะนำนะ โยน
ไปเลยโยนหินถามทางไปยังอายการ ไม่ใช่อายการอย่างเดียวนะศาลก็
โดนไม่ให้เขาประกันเนี่ยถือว่าไม่ยุติธรรมเลือกปฏิบัติ
เปล่าแล้วมันก็เป็นข่าวพอเป็นข่าวแล้วเรียกร้องให้มีการสอบ
สวนย้อนกลับ ณขณะนี้ถ้าเสียแป้งไม่ออกมามอบตัวเนี่ยยัง
ไม่ได้ตัวเสียแป้งด้วยเนี่ย ศาลอุทธรณ์ท่านจะอ่านไหม ศาลอุทธรณ์เขา
ถัดอีกเดือนหนึ่งแล้วก็เริ่มแน่ใจว่าไม่มาแล้วศาลเขาก็อ่านเลย
ขณะเดียวกันนะฮะเรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้เสียแป้งก็ส่งหนังสือ
ไปถึง ทางนายกแล้วนะฮะ แล้วจะมอบตัวไหมนะครับ คือทาง จ่าดำ
นะฮะดาบตำรวจชัยวัดเนี่ยมองว่า ถ้าเกิดเนี่ยสิ่งที่เป็นหนัง
ตรงนี้นี่คือลายมือของในแป้งเองเนี่ย แล้วเป็น
สิ่งที่ร้องเรียนมาอย่างนี้จริงแล้วก็โอ้โหเอ่ยพาดพิงไว้แบบเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ก็คงเป็นเรื่องยากที่เสียแป้งจะมอบตัวก็เช่นเดียวกับอาจารย์ปรเมฆนะครับ
ที่มองว่าคงเป็นไปได้ยาก ที่แป้งเนี่ยจะมอบตัวเพราะตอนนี้ทิ้งบอมลูกใหญ่เอาไว้แล้ว
ไอ้ที่เขียนมาเจ็ดประการแปดประการนะจะไปเขียนเองนะครับ
ถ้าแป้งยังไม่คิดจะออกมอบตัวก่อน ถ้าเจ้าแป้งเขียนเองนะ เพราะมันทำยากนะตรงนั้นนะ อ่า
ไอ้สี หกเจ็ดข้อ อันนี้ใครเขียนให้เจ้าเป้งล่ะ หรือความคิดของเจ้าเป้งเอง
หนีเนี่ยมันไม่มีโอกาส ที่จะได้เจอกับลูกเมียอย่างเสรีนะ
ติดตารางมันไม่ตายนะตายมันไม่ได้เจอใครเลยนะ
ตอนนี้อายุเพิ่งสามสิบเจ็ด ใช่
ผมว่าคงหนีแหละตอนนี้นะเพราะเขาก่อศัตรูครบแล้วนี่ราชทัณฑ์ก็ครบ
สารก็มีเรียบร้อยจะกล้ามอบไหมล่ะ

เพราะว่าคือเขาก่อศัตรูไว้ทั่ว

เดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ชมต่อเต็มกันแล้วกัน
ฟังต้องฟังอย่างละเอียดหน่อยนะเรื่องนี้นะคะ